คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวความสามารถของเด็กน้อยกันหน่อยดีกว่า
ถ้าเราพูดถึงคนดนตรีนักดนตรีไทยชื่อดังในสมัยอดีต
เราก็จะนึกถึงคุณอินตีละนาดตีละนาด จำได้จำได้
ลีลาไม่ธรรมดาเลยใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราจะพาไปพบกับขุนอ้วน
ขุนอ้วน เดี๋ยว ขุนอ้วน เหรอ เออ คู่แข่งขุนอิน ใช่ไปดูความสามารถของขุนอ้วนกัน ครับ
โอ้โห ดูลีลาการตีคล้องวงเล็กนะคะ

น้องเรด้าเด็กชายพัศวีพักดี
อายุเก้าขวบเท่านั้นเองเรียนอยู่ชั้นปสี่นะคะ
ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งเลยนะ
น้องเรด้าเก่งมาก โอ้โหฉายาอะไรนะ
ขุนอ้วน แล้วนี่ดูสิเอี้ยวตัวแบบโอ้โหได้เยอะมาก
แล้วนั่งขัดสมาธิแบบขัดสมาธิราบอะ โอ้นี่มีเล่นกล้อง
โอ้โหลีลงลีลาไม่ธรรมดาจริง
ไม่ใช่แค่คล้องวงเล็กอย่างเดียวนี่คล้องวงใหญ่ก็ตีได้อย่างคล่องแคล่วเลย
สิครับเอี้ยวตัวทีกระดุมแทบแตกเลยครับ

มีลีลาในการตีด้วยนะที่สำคัญเลยคุณอ้วนเนี่ยนะเขาเคยมีโอกาสเข้าแข่งขันตีคล้องในระดับเขตได้รางวัลที่๑มาเข้าพร้อมด้วยนะคะ
แล้วก็ไปแข่งขันต่อในระดับภาคได้อันดับที่

เก่งมากเลยแค่เก้าขวบเท่านั้นเอง

แล้วคุณอาก็ยังบอกอีกด้วยว่าน้องเนี่ยสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างมืออาชีพนะคะ
มีทักษะในการจำจำโน้ตเพลงอย่างนี้ค่ะจำทำนองเพลงได้อย่างรวดเร็วมาก
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องยากนะ
สำหรับเด็กหรือว่าใครที่เพิ่งจะฝึกการเล่นดนตรีไทยมาได้ประมาณหนึ่งปี จะให้มา นั่งจำแบบโน้ตดนตรีเนี่ยโดเรมีฟาซอน หลายๆเพลงอย่างเงี้ยค่ะยากมากแล้วการตีครับมี พรสวรรค์ไง ครับ
คล้องเนี่ยดิฉันบอกคุณผู้ชมนิดนึงมันเป็นการแยกประสาทเพราะว่าปกติ
เราจะไปพร้อมกัน ค่ะแต่ตีฆ้องเขาแยกมือ อ่า ใช่ใช่คือมันเป็นการแบบฝึกระบบประสาทสัมผัสของเด็กให้มันมีสมาธิแล้วก็แยกประสาทได้ ถูกต้องอ๋อมือซ้ายมือขวามัน ไม่ได้ประสานกันนะ
เพราะฉะนั้นเด็กจะมีสมาธิดีมาก

นี่โตมานี่ผมการันตีได้เลย
ถ้ายังรักษาสภาพแบบนี้อยู่นะ

ว่าแต่น้อง ว่าแต่น้องดูขนม ตัว

วันนี้ไม่ต้องกินแล้วนะของที่เอามาไข่นกกระทา